อันนี้เป็นพนักงานขับรถจะไปส่งของให้กับลูกค้า
ปรากฏจู่มีผู้ชายเป็นวัยรุ่นนะ

มอเตอร์ไซค์ อ๋อเป็นยังไง

ผู้ชายคนนี้นะถือมีดวิ่งไล่ฟันรถส่งของ

ถอยใช่มีป้ายภาษีอยู่ข้างหน้ารถนะคะ
เนี่ยถอยอยู่ครับเขาพยายามถอยหนี

แล้วก็ชี้หน้าเหมือนขู่ให้เปิดประตูรถคุณผู้ชม

ตั้งสติแล้วก็รีบขับออกไปทันทีเลย
เหตุเกิดตอนเที่ยงเลยนะเมื่อวานี้

คนขับรถเนี่ยอายุยี่สิบห้าปีก็เล่าแบบนี้
เขาเองกับเพื่อนกำลังจะไปส่งของให้บริษัทแห่งหนึ่ง
แล้วเขาก็ใช้เส้นทางถนนโพชัยเชียงขวัญ
พอมาถึงช่วงบ้านเชียงใหม่อำเภอโพชัยที่ร้อยเอ็ดครับ
ก็มาเจอผู้ชายคนนี้ถือมีดปรีเข้ามาจะทำร้ายเขา
ดีนะตอนนั้นล็อกประตูไว้ก็เลยไม่ได้รับอันตรายใด
เขาฝากเตือนด้วยชาวบ้านแถวนั้นที่ต้องสัญจรผ่านถนนเส้นนี้

แล้วเขาเรียกร้องเลยให้หน่วยงานในท้องที่มาตรวจสอบหน่อย
ว่าวัยรุ่นที่ก่อเหตุคนนี้เขามีอาการทางจิตหรือเปล่า

ไม่งั้นโอ้ชาวบ้านเท่านั้นอยู่กันไม่สุขเลยนะ
ฝากพี่ตำรวจสภโพชัยที่ร้อยเอ็ดด้วยนะครับ